ดูความคืบหน้าคดีของนายประสิทธิ์เจียวกกกันหน่อยนะคะ
ประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินแต่ยังไม่คืนเงินให้เหยื่อนะคะ
ประสิทธิเจียวกกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันช่อโกงนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจกองปราบออกหมายจับไปทั้งหมดหกคน
สี่คนโดนจับไปแล้วนะคะหนึ่งคนประสิทธิ์เดินทางมามอบตัวเมื่อวานนี้
อีกคนหนึ่งโดนจับได้แล้วค่ะคุณผู้ชมสรุปแล้ว
หมายจับหกคนจับได้แล้วทั้งหมดหกคนนะครับ
ปิดเกมคนเหนือโลกค่ะหลอกลวงลงทุนเสียหายกว่าพันล้าน
พี่นึกว่าใบปิดหนัง เหมือนเลย คล้ายไหมพี่เบิร์ต เหมือนนะคะ
คดีนี้ต้องชื่นชมตำรวจกองปราบแล้วก็ตำรวจหลากหลายหน่วยงาน
ที่ร่วมกันทำให้คดีมันกระจ่างขึ้นนะคะ
ขังผลัดที่หนึ่งกับนายประสิทธิ์เจียวกก
คือวิธีการของเขาตอนนี้โควิดใช่ไหมคะ
ซึ่งการสอบสวนมันยังไม่แล้วเสร็จ
แล้วก็ตำรวจเองก็คัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหารายนี้ด้วย
สารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ฝากขังตามคำร้องของตำรวจ
ขณะที่ทีมทนายความของนายประสิทธิ์เนี่ยมีการยื่นขอประกันตัวด้วยเงินสด

ศาลใช้เวลาในการพิจารณานานกว่าสามชั่วโมง
สุดท้ายแล้วสารท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
พฤติการแห่งคดีมีความร้ายแรง
อีกทั้งความเสียหายมีจำนวนมากหลักพันล้านนะคะ
ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เพราะเกรงว่านายประสิทธิ์จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
สารจึงมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
พูดง่ายภาษาชาวบ้านวืดประกันตัวค่ะ
จากนั้นตำรวจจึงควบคุมตัวนายประสิทธิ์
ออกจากห้องคุมขังของกองบังคับการปราบราม
ซึ่งเจ้าตัวตอนที่ออกมาคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ
บรรยากาศสีหน้ายิ้มได้ค่ะยังยิ้มได้
พร้อมกับบอกผู้สื่อข่าวบอกว่าเหมือนเดิมค่ะ
อุดมการยังแน่นหนาเหนียวแน่น
ถึงตัวจะตายแต่อุดมการยังเหมือนเดิม

ถึงตัวจะตายแต่อุดมการยังเหมือนเดิม
พรุ่งนี้คนที่ศรัทธาเขาก็จะเปิดเผยความจริงนะ

ชนกระจกแล้วครับใครไม่มีปัญหาก็ลำบากแล้วนะครับกระจกแล้วครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม
ขอรักษาอุดมการเหมือนเดิมครับผมรักทุกคน

เหยื่อบางคนบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องมารัก

สำหรับคุณประสิทธิ์เนี่ยสุดท้ายแล้วก็วืดประกันตัวนะคะ
ทีนี้มาดูผู้ต้องหาคนสุดท้ายหน่อยค่ะ
กิติศักดิ์เย็นนานนท์ก่อนหน้านี้ไม่รู้หายตัวไปไหนนี่ค่ะ

เป็นผู้ต้องหารายสุดท้ายที่ถูกออกหมายจับในคดีเดียวกันทั้งหมด
ตำรวจไปตามจับกลุ่มได้ที่บ้านพักย่านแจ้งวัฒนะ
โดยได้นำตัวมาที่กองบังคับการปราบรามนะคะ
เพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำ
ซึ่งคุณกิติศักดิ์เองก็สีหน้าเคร่งเครียดนะคะ
เดินมาในอาคารเมื่อสักครู่คุณจะเห็นว่าเห็นไหม
เดินมาอย่างรวดเร็วแบบนี้แล้วก็รีบสแกน
ตรวจคัดกรองโควิดแล้วก็เข้าไปในตัวอาคารเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทัศน์ภูมิจารุปรัชนะคะ
เป็นรองผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่ากองบังคับการปอศ.
ท่านบอกว่ากรณีของกิติศักดิ์พบว่า
กิติศักดิ์เป็นกรรมการบริษัทเหนือโลกจำกัด
แต่ตอนนี้ทั้งหมดกลายเป็นคนลวงโลกในสายตาของผู้ต้องหานะคะ
จากการซื้อขายกระเป๋าแบรนดเนมเป็นหนึ่งในห้ารูปแบบของการหลอกลวง
เป็นผู้มีอำนาจในการลงนามเรื่องของการเซ็นเอกสารโอนเงินซื้อขาย
ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องมีการขยายผลต่อไปนะคะ
แล้วนี่ทั้งหมดโฉมหน้าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปแล้วค่ะ